คุณผู้ชมฮะไปดูในส่วนของภาคเหนือตอนล่าง
พิศนุโลกที่อำเภอบางรกรรม
จริงพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ในการรับน้ำเหนือมาตลอดเลย
ก่อนที่น้ำเหนือเหล่านี้จะเข้าสู่ในพื้นที่ภาคกลาง
ตอนนี้เราไปสำรวจตรวจสอบที่พิศนุโลกนี้นะฮะ
โดยนายอำเภอบางรกรรมนะครับนายอำเภออัครโชคสุวรรณทอง
เปิดเผยถึงสการน้ำในพื้นที่อำเภอบางรกรรม
บอกว่าจากการประเมินคาดว่ามวลน้ำก้อนใหญ่จากจังหวัดสุโขทัย
จะเดินทางมาถึงพื้นที่บางรกรรมพิศนุโลก
คือในอีก ห้าถึงเจ็ด วันข้างหน้านะครับ
ก็จะเป็นระดับพีคของน้ำในพื้นที่บางรกรรม
ซึ่งตอนนี้ทุ่งบางรกรรมโมเดลทุ่งบางรกรรมฝั่งซ้าย
ยังสามารถที่จะรับน้ำได้อยู่นะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีน้ำบางส่วนได้ไหลมาเข้าจุดแรก
ตำบลคุยม่วงมีน้ำเข้าทุ่งแล้วนะฮะ

เขาบอกว่าชั่วโมงละสองเซนติเมตร
ที่ระดับน้ำในพื้นที่การเกษตรเพิ่มขึ้นนะครับ
ก็ถ้าเพิ่มขึ้นทั้งวันนะคุณก็ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร
ทางอำเภอให้ประชาชนริมตลิ่งสองฝั่งแม่น้ำยม

แล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ผ่านคำเตือนของผู้นำท้องถิ่นด้วยนะครับ
ส่วนการรับมือกับมวลน้ำก้อนใหญ่นะฮะ

มีการบริหารจัดการน้ำประตูระบายน้ำวังสตือ

ระดับน้ำสูง เจ็ดจุดสามหนึ่ง เมตร
ซึ่งสูงกว่าตลิ่ง เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรแล้วนะครับ
อัตราการไหลอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ลูกบาทเมตรต่อวินาที

โอ้โหนี่ถือว่าเป็นการระบายน้ำเร็วเยอะเหมือนกันนะฮะ

แต่ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่กระทบต่อบ้านเรือนของประชาชน

ถ้าไม่มีฝนตกลงมาเติม
คือตอนนี้เขาบอกว่าฝนมันน้อยลงในช่วงสัปดาห์
แล้วเป็นช่วงที่จำเป็นต้องปล่อยน้ำนะครับ
ก็ถึงได้ต้องบอกคุณผู้ชมว่า
พอฝนตกมาเราก็ยังคงเจอน้ำท่วม
พอฝนหยุดมีการระบายน้ำ

หน่วยงานบอกว่าจะพยายามไม่ให้กระทบ
ต่อบ้านเรือนของประชาชนนะครับ

หรือไม่หนักเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
เพราะว่ามวลน้ำจากสุโขทัยหลากเข้าทุ่งบางส่วนไปแล้ว
ทำให้สามารถตัดมวลน้ำไปได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ

สู่ภาคกลางตอนบนแล้วนะฮะที่จังหวัดชัยนาธ

ลงท้ายเขื่อนล่าสุดเมื่อเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเยอะนะฮะ
การปล่อยน้ำนี้นะฮะทำให้พื้นที่ถูกน้ำท่วม

ซึ่งเป็นพื้นที่ท้ายน้ำแล้วก็รุ่มต่ำนะครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แม่น้ำน้อย
ตอนนี้น้ำท่วมขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ
โดยเฉพาะวัดท่าการร้องคุณที่ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยา

ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาณจุดนี้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ที่วัดท่ากาบร้องคือต้องให้คนงานเร่งกรอกกระสอบทราย
ทำแนวป้องกันน้ำท่วมทำแนวสูงไว้เมตรยี่สิบ
ยาวตลอดแนวของวัดนะฮะตั้งแต่หน้าวัดไปจนท้ายวัดเลยล่ะฮะ
เพื่อป้องกันน้ำไหลท่วมพื้นที่ของวัด
แล้วก็เตรียมติดตั้งเครื่องสูบน้ำห้าเครื่อง
สูบน้ำที่ซึมไหลเข้ามาในพื้นที่ของวัดออกนะครับ
แต่ถ้าถามว่าชุมชนโดยรอบวัดโดนน้ำท่วมไหมคุณ
ตลาดร้อยปีรอบวัดเนี่ยโดนน้ำท่วมไปแล้วนะฮะ นะครับ
บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญาในพื้นที่ทั้งชุมชนหัวแหลม
ชุมชนภูเขาทองถูกน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนสูงกว่าหนึ่งเมตร
ก็ต้องใช้เรือในการสัญจรไปมาแล้วก็หน่วยงานต้องเร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับ
โดยนายกเทศมนตรีเทศบาลนคร พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะฮะก็เปิดเผยบอกว่าปริมาณน้ำเนี่ยสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว

ในเขตเกาะเมืองพระนครสิทธิยาที่มีความสำคัญด้านประวัติศาสตร์
ตอนนี้มีการป้องกันเต็มที่
ใช้ถนนอูทองความยาวประมาณ สิบสอง กิโลเมตรครึ่งเนี่ยนะฮะต้องใช้ตรงนี้
ยกเป็นคันดินขึ้นมาสูงประมาณหนึ่งเมตร
แล้วก็มีการสร้างสถานีสูบน้ำไว้ประมาณห้าจุดเพื่อเป็นการป้องกัน
หากมีปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้น
ก็จะสามารถสูบน้ำระบายออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาได้ทันทีนะครับ
จากพระนครศรีอยุธยามาถึงจังหวัดที่เมื่อสักครู่นี้มีการประกาศเตือน
ที่ต้องเตือนเพราะบางส่วนเกิดน้ำท่วมไปแล้วนะคะ
โดยเฉพาะที่ตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ชาวบ้านที่ตำบลท้ายเกาะถูกน้ำท่วมแล้วนะคะ
ได้รับผลกระทบทุกหลังคาเรือน
ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีน้ำสูงขึ้น
แต่ก็ถือว่ายังไม่ล้นตลิ่งมากนักอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังนะคะ
ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้
ขนเข้าของเครื่องใช้ไว้บนที่สูงค่ะ
ส่วนที่วัดน้ำวนถนนปฐุมธานีสายในอำเภอเมืองปฐุมธานี
ซึ่งพบว่าก่อนหน้านี้จะมีน้ำท่วมขึ้นมาบริเวณลานจอดรถหน้าวัดเนือง
จากวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่เมื่อเช้านี้ค่ะน้ำลดลงเกือบแห้ง
แต่อย่างไรก็ตามยังคงต้องระมัดระวังอย่างต่อเนื่องนะคะ
ที่ชุมชนชุมชนร่วมจิตมุสลิมตำบลปางกรอกอำเภอเมืองปทุมธานี
ซึ่งเป็นชุมชนที่มีบ้านเรือนค่อนข้างเยอะนะคะ
และอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยถูกน้ำท่วมทุกปีค่ะ
เตรียมความพร้อมทำสะพานทางเข้าทางออก

นอกจากนี้มีหน่วยงานทางเทศบาลเมืองปฐุมธานี

และชาวชุมชนทุกหลังต้องคอยเฝ้าระมัดระวังดูสถานการณ์กันอยู่ตลอดเวลา

ก็คือมีการแจ้งเตือนนะทางการต้องแจ้งเตือนแบบนี้ตลอดนะคะ
ใช่นี่เราไล่ลงมาเรื่อยนะฮะจากเหนือตอนล่างกลางตอนบน
แล้วก็มาใกล้กรุงเทพแล้วก็คือที่นนทบุรีนะฮะ
นนทบุรีตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมด้วยเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าทางนายอำเภอเมืองนนทบุรีนะฮะนายอำเภอพิรุณวิมลอักษร
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนทบุรี
ลงพื้นที่แล้วสำรวจชุมชนแล้วคุณ
ใช่ค่ะเป็นชุมชนตลาดขวัญถนนนนทบุรีหนึ่งตำบลสวนใหญ่
ชุมชนนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ทำให้เป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำ
หากปีไหนน้ำมาจากภาคเหนือมีปริมาณเยอะ
น้ำทะเลหนุนบ้านเรือนประชาชนจุดนี้ค่ะ
ชุมชนนี้ได้รับผลกระทบตลอดนะคะ
ตอนนี้ประชาชนเองค่ะที่ปลูกบ้านริมแม่น้ำ
ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักชั้นล่างเนี่ยท่วมแล้วอยู่ไม่ได้นะคะ
ชาวบ้านเลยอยากจะฝากถึงคนขับเรือ
ขอความกรุณาขับเรือให้ช้าลง
เพราะเวลาคลื่นเรือมากระทบมากระแทกตัวบ้าน
อาจจะทำให้ฝาบ้านและพื้นพังเสียหายได้
เขาขอความกรุณามา มันซัดมานะฮะน้ำเนี่ยนะฮะ
ทางเทศบาลนครธนบุรีนครธนบุรีเองเนี่ยนะคะ
ได้ให้ช่างนำอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมาสร้างสะพานไม้
เพื่อใช้เป็นทางเดินชั่วคราวในช่วงที่น้ำทะเลหนุน
ซึ่งมีความสูงเกือบสองเมตรเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นค่ะ
นี่ก็เป็นการเตรียมความพร้อมทั้งหมดนะคะ